แต่เห็นทีค่ะคู่ซีคู่นี้
เหมือนการ์ตูนเนี่ยจะทิ้งเชียร์ที่คำพรไปแล้วให้โสดอยู่คนเดียวนะคุณเออเพราะว่า

ชายหนุ่มคนนี้แหละหน้าหล่ออยู่ข้างกายตลอดตลอดแทบจะทุกรูปเลย
นี้จะใช่คนรู้ใจหรือเปล่าไปฟังจากเพื่อนซีคนสนิทอย่างเชียร์กันเลยค่ะ
พี่หนุ่มแล้วคุณรู้ได้ยังไงคะ อ๋อดิฉันติดตามใน ไอ จี อะค่ะ
ไหม ไม่ ไม่รู้ให้เขาบอกเองดีกว่า
คือต้องบอกว่าเพื่อนเชียร์คนนี้เนี่ยโอ้เป็นเป็นคนสวยเป็นคนเก่ง
ใครก็ชื่นชมใครก็อยากคุยกับเขาอะไรอย่างนี้

ถามเขาเองดีกว่าถ้าได้เจอตัวเขานะคะ

แต่ถ้าเรื่องเชียร์ก็ต้องถามเชียร์แหละนะคะ

ร่วมกับแฟนคลับเนี่ยมีเห็นคนมีหนุ่มคนสนิทแหละ

ไปร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกันด้วยนะคะ

จะชวนคู่จิ้นพ่อหมีเต้ยพงศกร

ตกลงโสดไม่โสดและใครตัวจริงใครตัวปลอมกันแน่

โสดค่ะ โสดอยู่ โสดอยู่ อืมวัน เกิด

คือเขาเป็นเพื่อนที่ดีของเชียร์นะคะ คู่จิ้นพ่อหมีไม่
มีใครถามตลอดเลยยังจะมีงานด้วยกันไหมคะ?
ทริปชาเม่ที่ไปมาลดีฟก็มีพ่อหมีไปด้วยนะคะ

เต้ยเนี่ยยังไงเชียร์ก็บอกว่าเป็นเพื่อน

ไฮโซบิ๊กเนี่ยจะใช่หรือเปล่าต้องรอเชียร์
ใจอ่อนกว่านี้เดี๋ยวจะยอมบอกเองนะจ๊ะ

ไม่รอแล้วนะการ์ตูนอาจจะแบบมีหวานใจ

แต่ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ยังคงสนิทสนมกันเหมือนเดิมนะคะ